มากันที่กลิ่นความรักที่ดี
ได้กลิ่นหรือเปล่าเขาบอกว่ากลิ่นความรักมันฟุ้งมาก

ฉันจะพาคุณผู้ชมไปดม

ตอนนี้จับสังเกตจับพิรุษว่ากันอย่างนี้
ตอนนี้โลกกำลังเป็นสีชมพู
กับน้องหยดน้ำนั่นเองน้องหยดน้ำเป็นใคร
น้องหยดน้ำเป็นลูกสาวคนสวยของคุณแม่ขวัญฤดีกลมกล่อมนะคะ
ก็ดาราที่โด่งดังในอดีตนะคะกับพ่อปู่อนุวัฒน์ค่ะ
ดาราดังยุคแปดศูนย์เลยนะฮะดูนี่คุณค่ะไปส่องกันมา
คลิปที่เขาไปเที่ยวญี่ปุ่นนะเสื้อคู่ก็มารองเท้าคู่ก็มี
เที่ยวดูซากุระกันนะคะแล้วก็มีคอมเมนต์แบบ
ผัดกันเม้นไปเม้นมานะคะแล้วหลายคนก็มีการไปแซวกันแล้วด้วย
ในอินสตราแกรมนั่นเองนะคะต้องบอกเลยว่าคนโสดนี่คือ
ปิดตานอนตายใต้แอร์ไปเลยจ้า คงต้องเรียกแฟนได้แล้วละมั้งนะ ขนาดนั้นเลยนะ
ก็เดี๋ยวรอดูน้องทั้งคู่แล้วกันเขาเพิ่งปล่อยลูกกันมานะ
ว่าจะยังไงแต่ถือว่าลงแทบจะทุกสำนักเลยนะตอนนี้
มาไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองนะจ๊ะจะบอกให้
นะคะไอ้คนนู้นก็หวานไปทางนี้ก็กับมือสั่นรัวเลยนะคะ
ตามสืบตาม น้องหยดน้ำนี่ก็เป็นคนสวยในจุฬาเหมือนกันนะ
เพราะว่าเป็นผู้นำเชียร์จุฬาลงกรรุ่นเจ็ดสิบสองนะจ๊ะ
โปรไฟล์แน่น ๆ เลยนะคะ